เมื่อวานเป็นวันที่เดือดมากนะฮะ

ที่เพิ่งแต่งงแต่งงานอะไรกันอีกเยอะแยะอืมคือมันสะเทือนวงการบันเทิงจริงจริงฮะ
หลังจากที่มีคนออกมาแฉในโลกโซเชียล อักษรย่อดาราสาวออ่าง
ทำเว็บพนันรายได้เดือนละห้าสิบถึงหกสิบล้านบาท ปรากฏ งานไปเข้าที่แอร์พันธิรา
อืม แอร์ภัทธิราเพราะมีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันแบบรัวๆเลย
ล่าสุดเนี่ยข่าวสดออนไลน์ก็ได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวแจ้งมาว่า กรณีที่มีกระแสเรื่องเว็บพนันแล้วมีการโยงไปที่แอร์ภัณฑิรา
ตอนเนี้ยถามว่าเจ้าตัวทราบไหมเจ้าตัวทราบเรื่องแล้วอืม
แล้วก็ขอเวลาสักระยะจากนั้นจะขอออกมาชี้แจงเรื่องนี้คนใกล้ชิดก็บอกว่าคนที่ใกล้ชิดแอร์เนี่ยเขาบอกไม่แอร์ไม่น่าจะเกี่ยวข้อง
เขาก็บอกว่าแอร์ไม่น่าเกี่ยวข้องขณะที่ประเด็นเพจเหยื่อเนี่ยออกมาแฉภาพแก๊งเว็บพนันเนี่ย
โดยมีสามีนางเอกดัง แอร์อันหนึ่งแล้วนะ แอร์ที่เขาบอกว่าแอนแอร์บอกเดี๋ยวนางจะออกมาชี้แจงเอง
ค่ะ ซึ่งหลายๆคนบอกอะคำตอบของแอร์ก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องหรืออะไรเราก็ต้องรอแอร์ออกมาพูด ค่ะ
แต่ปรากฏ ที่เว็บเหยื่อเขาก็ออกมาโพสต์มีสามีของนางเอกดังร่วมอยู่ในนั้นแหล่งข่าวเผยว่าน่าเป็นห่วงเพราะไม่รู้ว่าสืบไปสืบมาแล้วจะเกี่ยวโยงถึงนักแสดงสาวที่เป็นภรรยาด้วยหรือเปล่า อืม
และทราบมาว่าเดือนหน้าตำรวจจะรวบรวมเว็บพนันครั้งใหญ่ไม่รู้ว่าสามีของเหล่านางเอกสาวในวงการใครจะโดนบ้าง อืม
ปรากฏ เรื่องนี้คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเขาติดตามเรื่องนี้มาตลอดถูกต้องไหมฮะมีการเปิดเผยถึงสารวัตรสัว
เปิดเผยถึงนายพลจอจาน รวมไปจนถึง ค่ะ อืม
คุณชูวิทย์เนี่ยเขาไล่มาตั้งแต่วิบวับวิบวับตั้งแต่น้องยังไม่คลอดอะ นะ
มันจุดเริ่มต้นจากนั้นเลย ทุนจีนทุนจีนมาปุ๊บ ค่ะ
ก็มันก็ค่อยไหลมาผับบาร์ผับบาร์ปุ๊บเว็บพนันมันก็เป็นวงวงจรของเขาเลย ค่ะ
เฟซบุ๊คฮะ แล้วก็มีการนำรูปและก็ข้อความที่
สารวัตรได้โพสต์ไว้ในไอจีมาประกอบพร้อมเขียนระบุว่า ด้วยความ
ปรารถนาดีเห็นสัวท่องเที่ยวรอบโลกอย่างมีความสุข
สารวัตรสัวนี่เพิ่งสามสิบเจ็ดนะ อายุยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย นะฮะ ยังหนุ่ม
แล้วก็ คุณไม่ได้เพิ่งทำผิดหรอก จะต้องไปอดใจรอให้เที่ยว
คุณเที่ยวเสร็จก่อนใช่ไหมครับท่านสารวัตรสัวผู้ร่ำรวย
อันนี้คุณชูวิทย์ก็เปิดเสี้ยไปอย่างนี้เลย ค่ะ
จะต้องรอให้คุณท่องเที่ยวเสร็จก่อนใช่ไหมแล้วค่อยมาอืม
ท่านสารวัตรสัวผู้ร่ำรวยหากสังเกตดีๆพวกใกล้ถึงจุดจบ
มักงัดเอามุกทีมทนายเก็บข้อมูลขู่ฟ้องพุทโธ พอ
ไม่มีทางไปคำก็ฟ้องสองคำก็รักษาสิทธิ์
จะดำเนินคดีตามกฎหมายแต่เชื่อไหมท้ายที่สุดจบไม่สวยสัก
กลายไม่ทันได้ฟ้องสื่อที่ไหนแต่คนขู่ดันเข้าคุกซะก่อน
เพราะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายคนพยายามโกหก
เส้นเงินมันพันกันระหว่างคุณกับลุกนะฮะ
เรื่องพวกนี้โกหกไม่ได้หรอกครับและเคลียร์ไม่ได้กับบิ๊กกล้อง
รีบกลับมาไวนะครับไปเที่ยวท่องท่องเที่ยวทั่วโลกที่ไหน
ก็สู้คุกพลาซ่าแถวงามวงวานไม่ได้ อืม
ก็เชิญมาแวะเที่ยวที่นี่ได้ผมเคยอยู่มาแล้ว
เอาสุภาษิตอดีตคนคุกอย่างผมไว้ใช้อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ
รอให้ได้ใช้ได้หมดกับพวกทำพนันออนไลน์ อืม
เพราะจริงตอนแรกคุณชุวิตเขาออกมาบอกไงอย่างมาเก้าแปดแปดแปดเนี่ย
ยังเป็นแบบไซส์เล็กมันมีไซส์ที่มันใหญ่กว่านั้นแล้วก็มี
อันนั้นเป็นไซส์ S ใช่ไหมมันมี big กว่านั้นแล้วก็มีปล่อยออกมาแบบ
เรื่องของสารวัตรสัวขึ้นมาคนก็ไปตามหากันใช่ไหม
เพราะว่าสารวัสสัวคือใครปรากฏว่าก็มีภาพออกมาไงอืม
กำลังท่องเที่ยวอยู่แล้วก็มีการเขียนข้อความมานิดนึง
แล้วเนี่ยพอออกมาเสร็จปั๊บคุณชูวิทย์ก็ออกมาต่ออืม
เขาก็เลยมีเขียนต่อมานี่คือมีการลงสลับไปสลับกันมาอยู่
แต่พอย้อนกลับไปทำไมวงการบันเทิงเราต้องไปเกี่ยวข้องอะไรอย่างนั้นนะ
ไม่ทุกคนเป็นเด็กรุ่นใหม่หมดเลย เอาจริงนะ อืมใช่เด็ก
คนรุ่นเก่าเก่าอายุเลยสี่สิบไปแล้วใช่ว่าเราไม่รู้เรื่องหรอก อันนี้ส่วนใหญ่
มันส่วนใหญ่เป็นสตาร์ทอัพ มันเป็นสตาร์ทอัพ ก็ถึงบอกเขาบอกว่า ใช่ เด็กก็อยากรวยอะ
สมมุติว่าสมมุติถ้าเกิดเราเป็นดาราหรือเป็นคนในวงการบันเทิงเนาะ
ตอนเขามาจีบเราหรืออย่างเงี้เราจะเราจะรู้ไหมว่า เขาทำ เรา ก็ไม่รู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไรถูกต้องไหมล่ะ
มันอาจจะรู้ได้ถ้าเราสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเขาดูร่ำรวยมากกว่าแบบปกติ
แต่ทุกคนจะบอกว่ารวยมาจากบิตคอยน์รวยมาจากเล่นหุ้นอืม
เราเชื่อเหรอแม่เพราะผู้ชาย ถามว่าบิตคอยน์ที่ผ่านมามีคนรวยจากบิตคอยน์จริงไหม
ก็จริง ก็จริงอย่าลืมนะบิตคอยน์มันเริ่มหลักพันไปจบหลักล้านนะ มี ค่ะ อืม
หลักพันนะบิตคอยน์อะอะเต็มที่ที่เขาเริ่มเริ่มกันสามหมื่นห้าหมื่น
มันไปขายตอนสูงสุดตอนโควิดเท่าไหร่ ช่วงแรกแรก แต่มันต้องช่วงแรกแรก
มีช่วงที่มันดาวมากเลย มันเป็นช่วงโปรสมมุติมีคนมาจีบเราเนาะ
เขาก็ต้องมาจีบดาราสมมุติคนมองว่ามาจีบดาราต้องยากต้องอย่างนี้
เปย์นะดูแลนะซื้อของให้นะหรือปิดอะไรยังไงเลี้ยงนะแม่เราจะรู้สึกแปลก
เอ๊ะเขาเอาตังค์มาจากไหนหรือเขาเปย์เราเต็มที่
อ้าวเขาก็เห็นว่าสังคมวัตถุอะถูกต้องไหม เขาถึงบอกไงว่าอันตรายที่สุด
คือเวลาเราคุยกันแล้วแบบว่านี่พี่คนนี้เขาดีนะทำอะไรดี
เขารวยมากจบไม่มีการตามอะไรต่อแล้ว คนนี้เขา อ่า ต้องดูว่าเขาไปทำงานไหมเนาะ
คนนี้เขานี่นะพอคำว่ารวยมากหรืออะไรจบไม่มีใครสงสัยไม่มีใครแคลงใจอะไรเลย
แล้วเป็นเพื่อนเราจะสะกิดไหมเธอเธออย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
แต่ละคนหน้าตาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหล ก็ใช่ไง
ถ้าพูดกันจริงจริง เมื่อกี้ก็หุ่นเหมือน
เมื่อก่อนดาราจะต้องคู่กับเสียคำว่าเสียคืออะไร
ข่าวว่าทุกดาราเสียเลี้ยงเสียเดี๋ยวนี้เสียไม่ต้องเลี้ยง
ไฮโซนู้นไฮโซไฮโซว่าจากอะไรดูไปดูซุปเปอร์แบรนด์ทั้งหลายสิ
ใครซื้อเด็กวัยรุ่นซื้อหมดเลย
ถ้าอย่างนั้นประเทศไทยของเราไม่เป็นหับของการเอาแบรนดเนมเข้ามาขนาดนี้หรอก
พอใส่แบรนด์เยอะก็เป็นไฮโซแล้ว
สมัยก่อนนะใครได้ซื้อเบนท์นี่คืออืมเก่งแล้ว
นะกว่าจะได้ด้วยนะไม่ได้ได้ง่ายเนอะ

มันก็มีไม่กี่ตระกูลถูกไหมแม่แต่พอเขามาจีบสมมุติเขาเป็นนามสกุลที่ไม่ได้แบบอันเนี้ยแต่เขามีเงินที่จะเปย์เราอะไรขนาดเนี้ย
แล้วมีคนมาจีบหนูว่าแม่หนูซึ่งแม่เป็นคนกว้างขวางแม่รู้จักคนหลายวงการอย่างนี้
หนูก็ต้องโทรเช็คแม่ไหมว่าเออแม่เขามาจากอะไร

เธอทักตอนที่เขากำลังแบบว่าเข้าได้เข้าเข็มเขาก็ว่าเธออิจฉา

เช็คไม่รู้แต่ว่ามันอาจจะสังเกตได้นะหนู
ไม่รู้แต่หนูว่าแม่ต้องรู้ไงแม่เขารวยมาจากไหนแม่รู้ไหม อะไรรู้ไหม

หรือว่าก็เชื่อปกติ เออ

ถึงว่าเราก็ต้องดูว่าเขาทำงานทำการจริงจังไหม

ยังต้องมีการไปตรวจงานเขาต้องไปเช็คนู่นเช็คนี่มันมันอาจจะมีข้อนี้ที่มันเอ๊ะได้ไงแต่ถ้าสมมุติว่าแบบมี
เวลาเที่ยวเล่นเมื่อไหร่แล้วรวยมาก แล้วถ้าแบบเอออย่างเงี้ยมันอาจจะต้องรู้สึก แปลกใช่ไหมคะ
ลมเอ่ยเจ้าหอบรักมาให้ใครไม่ฟังแล้ว
ก็เห็นอวยกันหมดทุกคนนี่

ไม่แต่เราไม่คบกันที่ใจเหรอแม่ต้องเงินตาเหรอแม่

แต่ว่าพูดไปคนที่คบกันด้วยใจมองกันเป็นนานหลายปี

ลุงแมวไงลุงแมวกับป้าเมื่อวาน

อันนั้นเพิ่งเจอกันนะ

ก็เวลาที่เขาบอกว่าดูอะอิจฉาอย่าเพิ่งไปอิจฉาต่อ

เพราะละครเราไม่รู้จะจบตอนไหน